คือไอ้การอ้างว่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้นนะคะ
มันไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะว่าทำไมจะไม่เข้าใจ
คำพูดคำจาในม็อบแล้วก็การขึ้นเวที
คำพูดคำจาบนเวทีเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใครก็เข้าใจว่าต้องการอะไรนะคะ
แต่ว่ามันเป็นการเรียกร้องในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เยอะนะคะ
ดิฉันจึงย้ำว่าข้อเดียวที่เรียกร้องมาทั้งหมดที่จะทำกัน
ก็คือการแก้ไขรำนูนนอกนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะ

ถึงประเมินว่าเป็นไปไม่ได้คะ
หนึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกอยู่แล้วนะฮะ
ยิ่งรักล้านคนไล่ยังไม่ออกเลยนะคะ
แล้วก็ ยุบสภา นะคะ ท่านไม่เห็นเหรอคะว่า
ผู้อภิปรายแม้กระทั่งผู้อภิปรายฝ่ายฝ่ายตรงข้ามนะคะ
พูดไปขาสั่นไปเลยยุบสภาคือนึกออกไหมไม่อยากยุบหรอก
เพราะฉะนั้นการยุบสภามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้อยากให้ยุบนะเพราะเขาก็ไม่เอากติกาตอนนี้

แล้วก็ในเรื่องของอะไรกฎหมายอะไรที่ปิดกั้น
เอากฎหมายมาปิดปากประชาชนอย่างนี้
โอ้โหปิดได้ที่ไหนคะนี่ทุกวันนี้ทนฟังกัน
ไม่รู้จะฟังกันยังไงแล้วนะคะแล้วก็สิทธิเสรีภาพในการพูดเนี่ย
เขาทำเกินสิทธิ์เขาแล้วค่ะเขาเป็นละเมิดสิทธิ์คนอื่นแล้วด้วยซ้ำนะคะ
แล้วสิ่งต่างเนี่ย เห็นกันเยอะแยะเลยค่ะตามสื่อมวลชนนะคะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นการพูดเองเออเองแล้วค่ะวันนี้
ถ้าอย่างนั้นมันเป็นไปได้ไหมคะที่จะเกิดกลไกในสภา
คือเอาตัวแทนของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปคุยกันในสภา
ตั้งกรรมธิการมันเกิดเวทีที่แบบเป็น ทางการได้ไหมอะ มัน ก็เคย
มันมีแล้วไงมันมีแล้วไงเข้ามาประชุมกันบ้างไหมล่ะเห็นไหม

ได้เคยไปตอนช่วงแฟลชม็อบมานะคะ แล้วหนูก็ได้มีการเอ่อบอกกับทางเอ่อทางรัฐสภาด้วยแล้วมีการแถล
มีการแถลงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าพวกเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนเป็นเสียงของประชาชนทุกคนได้
เราไม่สามารถที่จะเอาปัญหาของประชาชนทุกคนมาพูดให้ทุกคนให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นฟังได้
ประเด็นคือถ้าอยากที่จะเข้าใจปัญหาของประชาชนจริงๆ พวกท่านต้องออกมารับฟังเราข้างนอกค่ะ
เพราะว่าตัวหนูเองนักศึกษาเพียงแค่ไม่กี่คนไม่สามารถที่จะพูดปัญหาทั้งหมดที่ประชาชนเดือดร้อนได้นะตอนนี้จริงๆ
ถ้ามีคณะกรรมการสมานฉันซึ่งอันนี้ที่ฉันเห็นพูดกันนะคะคณะกรรมการสมานฉันท์ถ้ามีขึ้นมานี่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมรับได้ไหมคะคณะกรรมการสมานฉันท์อยากมีกลไกนี้ไหมคะ
ทั้งนี้หนูคิดว่าเราต้องมาคุยกันค่ะเราต้องมาคุยกันแต่ว่าการคุยนะที่นี้ต้องเป็นการคุยในที่สาธารณะคุยในที่เปิดคุยในที่ที่ประชาชนควรจะต้องมีส่วนร่วม

หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกได้บ้างเพื่อที่ให้ให้เขาและและสภาหรือและรัฐบาลเนี่ยคุยกันได้
คือวันนี้มันเป็นเสียงของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งแสนคนกลุ่มน้อยนะคะที่มาเรียกร้องในสิ่ง
ที่เป็นไปไม่ได้เยอะและเป็นไปได้เพียงข้อเดียวนะคะแล้วก็เขาหลีกเลี่ยงที่จะ

ปัญหาด้วยอย่างชัดเจนนะคะการไม่ให้ความ

เคยไปอย่างเงี้ยไม่ได้มัน
ไปทุกครั้งแล้วไปพูดคุยกัน

จะเชิญให้รัฐบาล
ไปที่ม็อบแล้วไปฟังม็อบทุกๆคนว่าต้อง
การอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมันมัน
ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่ทำยาก
นะคะเพราะว่าม็อบมีแสนคนแล้วจะจะฟัง
อย่างไรจริงก็ต้องมีการพูดคุยกัน

แต่ละข้อนี่ก็คือ คือคือมัน

คุณปรินาพูดแบบนี้ว่าในสามข้อเรียกร้องมัน

ชิกรัฐสภาที่ที่มอง
เห็นว่ามีประชาชนกลุ่มหนึ่งที่ไม่

ไม่เคารพกฎหมายนะคะแล้ว

เปลี่ยนแปลงสังคมซึ่งซึ่ง

คนกลุ่มน้อยคนส่วนใหญ่เนี่ยยัง
ยึดมั่นกับ วัฒนธรรมไทยที่สืบทอด
กันมายาวนานอยู่เลย อืมคือดิฉัน

คุยกันนะคะแต่มันจะต้องมีมีการเรียน
รู้มีความเข้าใจของรัฐมนูลนะคะแล้ว
ก็ต้องเข้าใจในระบบอย่า

เพราะมันเป็นไปไม่ได้จะมาเปลี่ยนแปลง
การปกครองแบบสิ้นเชิงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ